อาจารย์ระหว่างอบพยพคนไทยออกมากลับบ้านเรา
กับคนที่ถูกจับอยู่ตรงนี้ต้องทำอะไรยังไงก่อนบ้างฮะอาจารย์
จริงมันต้องมีสอง mission นะครับที่คู่ขนานกันไป
และต้องทำพร้อมกันทั้งคู่ นะครับโดยแบ่งแบ่งแบ่งหน้าที่แบ่งงาน
ว่าในศูนย์ที่เราตั้งขึ้นมาหน่วยงานไหนจะรับผิดชอบเรื่องของการอพยพ
ก็ประสานโดยหลักเนี่ยกับอิสราเอล อันนั้นจะเป็นจะเป็นคู่ช่องทางที่ต้องทำงานหลักนะครับกับอิสราเอล
เพราะว่าในเส้นทางลำเลียงทางบกระหว่างพื้นที่แต่ละแห่งที่เราจะต้องเข้าไปช่วยเนี่ย
จะต้องมีกระบวนการพิสูจน์ทราบว่า location อยู่ตรงไหนกันแน่
แล้วก็กว่าจะมาถึงสนามบินนะครับที่เครื่องบินเรามีเตรียมพร้อมรองรับประมาณหนึ่ง
แต่ข้อจำกัดคือเส้นทางทางบกที่การลำเลียงนั้นถูกปิดกั้น นะครับต้องใช้แค่รถทหารเท่านั้น
อันนี้เมื่อวานคุณเศรษฐานายกมนตรีก็บอกบอกว่าเครื่องบินเรามีแหละ
แต่ว่าถ้าเอาเครื่องบินไปจอดรอที่สนามบินแต่พาคนมาไม่ได้ก็
เพราะงั้นอันนี้ต้องเป็น mission หนึ่งที่ที่ต้องมีทีมหนึ่งเลยที่จัดการเรื่องนี้
กับอีกช่องทางหนึ่งอย่างที่อาจารย์ปณิธานนำเรียนไปนะครับ
แต่ทีนี้ถ้าเรามองว่าวิธีการในการคุยในการที่จะประสานงานเนี่ย
ลำพังประเทศไทยเราเนี่ยแม้ว่าจะได้รับผลกระทบมากที่สุด
ถ้าไม่ใช่คู่ขัดแย้งนะครับก็พอจะมีความชอบธรรมในการคุยมากที่สุด
แต่ถ้าเรากังวลว่าลำพังเราเพียงเพียงฝ่ายเดียวในการคุยเนี่ยอาจจะไม่พอ
อันนี้เป็นที่มาที่ว่า กรอบที่ต้องวางเอาไว้นะครับ
และสามารถทำได้ในวันสองวันเนี่ยคือการขยับนะครับด้วยกลไกของสหประชาชาตินะครับ
มันจะมีข้อมตินะครับสมัชชาใหญ่ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งเก้า
การรวมตัวเพื่อสันติภาพ ข้อมตินี้บอกว่ากรณีที่
คณะมนตรีความมั่นคงไม่สามารถแสวงหาฉันทามติได้
ในกรณีเร่งด่วนแบบนี้แบบที่กำลังเกิดขึ้นเนี้ย
เสียงข้างมากของ คณะมนตรีความมั่นคงเอง
หรืออีกแบบหนึ่งคือเสียงข้างมากของสมัชชาใหญ่
สามารถโหวตที่จะดึงกระบวนการทั้งหมดมาอยู่ที่สมัชชาใหญ่ได้ก่อน
ที่ผ่านมาเคยเกิดขึ้นแล้วทั้งสิ้น สิบเอ็ด ครั้ง
สี่ใน สิบเอ็ด ครั้งเป็นกรณีปาเลสไตน์นะครับ
ดังนั้นกรณีแบบนี้ควรจะต้องย้ายออกมาก่อน
แล้วใช้กลไกตรงนั้นในการกดดันว่า
คือที่ประชุมนี้สามารถเรียกการประชุมได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ก็สามารถใช้เวลาหนึ่งวันตรงนี้ในการทำตรงนั้น
แล้วก็ใช้แรงจากสหประชาชาติแบบนี้แหละ

เรื่องรากเง่าของปัญหาแน่นอนว่าเป็นจุดที่ต้องแก้

เฉพาะหน้าที่สุดที่คู่ขัดแย้งจะต้องยอมรับ

ก็คือกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ
มิฉะนั้นเป้าหมายทางการเมืองของทั้งสองฝ่าย

ก็ใช้กรอบตรงนี้ในการกดดันนะครับ
เพื่อให้ถ่ายเทเอาเอาพลเรือนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวประกันของเราเอง นะครับ ครับ
รวมถึงพลเมืองปาเลสไตน์ที่เป็นพลเรือนไม่ใช่พลรบเนี่ย
ออกมาจากพื้นที่เหมือนแผนที่ได้นำเสนอไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชม